และเป็นงานโบราณโบราณของชาวสุรินทร์
เขาบอกว่าเจ้าสาวเนี่ยต้องหาบ
หาบน้ำมาอาบให้กับพ่อแม่ของเจ้าบ่าวครับ
โอ้โหเรียกได้ว่ายาวหาบกันมาแบบยาว
นี่เจ้าสาวนะ สวยน่ารัก จ้าชุดน่ารัก
และที่สำคัญแข็งแรงด้วยนะ สุด
หาบน้ำมาแบบนี้นี่เป็นพิธีกรรมความเชื่อของชาวบ้านเขานะคุณผู้ชมนะ
พิธีกรรมนี้เป็นหนึ่งในกระบวนการการแต่งงาน
โดยพิธีการส่วนนี้เนี่ยเจ้าสาวจะเป็นการนำน้ำมาแบบนี้
อาบน้ำให้กับพ่อแม่ของฝ่ายชาย
แล้วต้องจุดเทียนกราบฝ่ายพ่อแม่ก่อนนะ
แล้วก็นำน้ำที่เจ้าสาวหาบมาจากที่บ้านเนี่ย

โอ้โหแล้วยังมีการเปลี่ยนเครื่องผ้านะครับ
เปลี่ยนเครื่องนุ่งห่มให้ใหม่อีกด้วย
พิธีนี้ทำเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตคู่ของบ่าวสาว
และถือว่าเป็นการสารต่อประเพณีที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนาน
ของชาวกวยหรือชาวกุยที่จังหวัดสุรินทร์นั่นเอง
ประเพณีผมบอกก่อนนะหาชมได้ยากนะ
ที่นำภาพประเพณีโบราณแบบนี้มาให้เราได้ดูกัน
เพราะเอาจริงคนในพื้นที่เผลอก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ ใช่ค่ะ

บางคนเขาก็อาจจะเลือนหายหรือเอาเขาแต่งแบบใหม่สมัยใหม่ไปแล้ว
เราก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นพิธีกรรมโบราณแบบนี้เท่าไหร่นะคะ